ต่อแต่ว่าช่วงนี้ติดตามกีฬากันหน่อยเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการให้บัตรทองกับนักฟุตบอล
คุณอามนักฟุตบอลจะเอาบัตรทองไปทำอะไรครับ
เรื่องของบัตรทองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็พูดถึงเพราะว่ากีฬาหลายชนิดเนี่ย
เตรียมที่จะกลับมาแข่งแล้วนะครับทางสบคเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันว่า
ก่อนจะแข่งนักกีฬาแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะจะต้องมีการตรวจในเรื่องของโรคโควิด
เพราะฉะนั้นบัตรทองนี่แหละครับคือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการตรวจโรคโควิด สิบเก้า
ก็คือจะใช้บัตรทองในการตรวจโรคโควิดนะครับ
หลังจากที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคประกาศให้นักกีฬา
แล้วก็นักฟุตบอลอาชีพต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนการแข่งขัน
ซึ่งมีการประเมินว่าจะเสียค่าใช้จ่ายรวมทุกหลีกรวมทั้งสิ้นราว สิบห้า ล้านบาท

ทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าหลังจากที่ทราบว่าสบคนั้นกำหนดให้นักกีฬาต้องตรวจโควิด สิบเก้า

จึงไปถามยังนายทองเจือชาติกิจเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้รับคำตอบว่านักกีฬาทุกคนสามารถใช้บัตรทองในการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ได้
โดยมีโรงพยาบาลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งทั่วประเทศที่สามารถใช้บัตรทองได้

แต่ว่าทางสมาคมเองก็ได้ออกหนังสือสอบถามไปยังกระทรวงสาธารณสุขในวันพรุ่งนี้ด้วย
เพื่อยืนยันแล้วก็ต้องการความชัดเจนว่าจะสามารถใช้บัตรทองในการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่
แบบนี้ก็เป็นการลดภาระให้กับทางสโมสรแต่ละสโมสรนั่นเอง
ส่วนสโมสรจะต้องตรวจโควิด สิบเก้า ทุกครั้งก่อนที่จะทำการแข่งขันหรือไม่นั้น

ยังไม่มีความชัดเจนในประเด็นนี้แต่คาดว่าจะทราบบทสรุปในวันที่เก้ากรกฎาคม
ที่จะมีการประชุมสโมสรร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าตรวจในทุกนัดที่จะต้องลงแข่งนี่โอ้โหบอกเลยนะว่าเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจริงๆครับ